หรือว่าในเอ็มนี่ฮะที่ก่อเหตุ
เป็นสามีใหม่ของอดีตภรรยาของเขา
วันนี้คุมตัวได้ที่บ้านพักตะบนนาศาลอำเภอพระพรหมนะฮะ
แล้วก็พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่นายเอ็มก็เดินนำ
ตำรวจเลยนะฮะเล่าเหตุการณ์ทีละช็อตทีละช็อต
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยนะครับบอกขี่จักรยานมาปั่นมานะครับ
ออกจากบ้านมาตอนตีหนึ่งนะครับแล้วก็ไปก่อเหตุเผารถของเขา
ถือกัลลอนน้ำมันเดินผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อไปที่รถกระบะ
ราดใส่ใต้ท้องรถแล้วก็เอาน้ำมันที่เหลือมาราดด้านหน้ารถ
แล้วก็ใช้ก้นบุหรี่จุดไฟแล้วก็โยนไปที่รถนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ยังเอาเหล็กที่ติดตัวมาด้วยทุบกระจกรถเขาอีกนะ คือนายนิวัฒน์เนี่ยมาถึงตรงเนี้ย
แต่เขาบอกตอนทำแผนนะ บอกไม่รู้ว่าเป็น
อดีตภรรยากับแฟนใหม่จะอยู่ในรถอะไรอย่างเงี้เขาบอกเขาไม่รู้นะ
ไฟก็ลุกมานะครับตอนนี้ยังมีแผลติดตัวเขาด้วย
เอ็มก็ย้ำกับเราเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยสอบถามว่าทำไปทำไม
บอกทำไปเพราะแค้นใจที่ถูกอดีตภรรยา หักหลัง
อันนี้เขาอ้างนะฮะแถมยังหลอกให้ชดใช้เงินห้าหมื่นบาท
แลกกับการไม่เอา ไม่ดำเนินคดี
เลยพี่จริง คนที่น่าว่าผมคือมันนะนะวันทองสิ่งที่ว่าอยากให้ผมติดหน้าผมติดได้แล้ว และไม่นี่เดียวคนคนนี้ แต่ว่ารับ
สิ่งที่ว่าตัวเองทำไปกันเกิดอีกใช่ไหม รู้มาไส้ไปแล้ว
มันเม็ดไปแล้วพี่สมบัติผมเม็ดไปแล้ว จากนั้นรถคันที่ผมเผากับ
ใช่ต่างผมอะไรซื้อผมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่ตอนนี้ผมก็ยังให้ ไม่ให้ไปนี่ผมมายอมติดคุกให้นี่
ผมอยากบอกแม่ว่า ผมปิดไปแล้ว
เลิกกันไปเป็นเพียงแค่คนนอกจริงและมันเจ็บสุดหัวใจ
ในวันที่เราหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
คือจะโกรธแค้นยังไงคุณก็ไปทำร้ายหรือไปทำลายทรัพย์สินเขาไม่ได้นะครับ
แม่ของนายเอ็มเขาบอกกับเรานะครับบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ลูกชายเขาด้วย
นี่กลายเป็นว่าต้องมาติดคุกทั้งที่เสียเงินไปแล้ว
เมษามีนาคมสิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยแม่บอกว่าเคลียร์กันที่สพพระพรม
อดีตลูกสะพ้ายบอกว่าจบกันหมดนะให้หมดสิ้น
ทั้งคดีที่ปั๊มกับคดีที่อำเภอพระพรม
เขาเคยก่อเหตุไว้หลายครั้งกับอดีตภรรยา
ถ้ายอมจ่ายหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแม่ต่อรองเหลือห้าหมื่น
เพราะไม่มีปัญญาหาเงินมาให้
แต่สุดท้ายพอให้ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่จบฮะ
ถูกแจ้งความแล้วก็จับกลุ่มตัวจนได้
เตียแม่ไปเสียตังค์แล้วเตียมันบอกกับแม่
ว่ามันจะไม่เอาเหลืองได้เมเร็วเซ็ตทิ้นเซ็ตแขนเร็ว ซึ่งเมก็ได้จ่ายเงินไปห้าหมื่นพอจ่ายเงินไปห้าหมื่นเสร็จแล้วมันว่าแจ้ง
ความลูกแม่อีกครั้งนึง ฮันเลยแม่ก็ต่างห้าเมื่อก็แม่ตึงว่าลุยที่ร่างก็ก็แม่ก็ต่างห้าเมื่อนั้นกลับพอได้
ไปให้กาติดที่แม่ยิ้มเข้ามา คนละจุดก็ไม่ได้เพราะอะไรวันนั้นนั้นแม่ตามแล้วว่าลูก
ซึ่งในแม่เสียตังค์แล้วคือว่าจบไม่ตุกอย่างใช่ไหมมันว่าจบจบไม่ตุกอย่างแม่เลิกเลยต่อกัน ว่าเป็นคดีนั้นแฟนใหม่ของเขาไปแจ้งค่ะ ไปแจ้งรับเงินเสร็จแล้วก็ไปแจ้งอีกอีกทีนึงที่โรงอีกโรงพักนึงแต่มันเป็นเรื่องเดียวกัน ค่ะแต่ไปแจ้งสองที่เนี่ยคือเงินที่เขารับไปอะค่ะพี่ห้าหมื่น อืม อันนี้คือ
นี่ในมุมฝั่งของในเอ็มนะครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
แต่ทางฝั่งอดีตภรรยาของในเอ็มนะครับชื่อว่าน้ำอายุยี่สิบหกปี
อธิบายกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เรื่องเงินห้าหมื่นเนี่ยเธอบอกว่าที่เผารถกันวันนั้นเนี่ยสิบเจ็ดมีนาคมหก
เกิดขึ้นสองครั้งครั้งแรกตอนเช้ามืดใกล้รุ่งเช้า
ที่ปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองตามคลิปวงจรปิดนะฮะ
แจ้งความที่สพมนครศรีธรรมราชแต่มันมีครั้งที่สองในวันเดียวกัน
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตามภาพกล้องวงจรปิดนะฮะ
เธอบอกครั้งแรกไปแล้วเนี่ยตอนเช้ามืดนี่ครั้งที่สองอีกเนี่ย
วันเดียวกันเลยเธอเอารถไปจอดปากซอยแห่งหนึ่งอำเภอพระพรม
ถูกนายเอ็มมาเผาซ้ำอีกก็แจ้งความที่สพพระพรมนะ
นี่คือหลักฐานที่เธอมีทั้งสองครั้ง นี่นะฮะ นี่เป็น คลิปครั้งที่สอง นี่นะครับ

ไปจัดการเร็ว เจ็บแม่หูบ้านนี่หัว เจงเท้าจะมาตายเลยมาตรงไหนตาย
นี่ฮะอดีตภรรยาในเอ็มเอาคลิปให้เราดู

ส่วนเรื่องเงินห้าหมื่นเนี่ยหลังก่อเหตุได้สามวัน

แม่ของในเอ็มพานักการเมืองท้องถิ่นมาเจรจากับเธอ
ขอไกล่เกลี่ยยอมความเธอบอกอ้าวก็ได้
อีกฝั่งหนึ่งก็โอนเงินมาให้เธอห้าหมื่นบาท
แต่นั่นคือคดีเผารถที่อำเภอพระพรม

ไม่ใช่คดีเผารถในปั๊มน้ำมันมันมีสองคดี
ส่วนที่นายเอ็มบอกว่าโอ้โหเนี่ยนายเอ็มต้องกลายเป็นว่าเลิกกันไปแล้ว
ยังมีหนี้ค้างอยู่สองล้านเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย

แต่มันเป็นเงินที่เกิดจากการทำธุรกิจขายผลไม้ร่วมกัน เงินสองล้านตรงนั้นอะมันเป็นเงินที่ว่า สั่งของสั่งแตงมาทำธุรกิจและมันเกิดความเสียหายพอเกิดความเสียหายปุ๊บมันเกิดกลายเป็นว่าเราเป็นหนี้เท่าแก่ไม่มีตังคืนเท่าแก่เพราะว่าของที่เราสั่งมาคือมันมากจนแบบมันเน่ามันเสียเกิดความเสียหายไปอะพี่ส่วนรถสี่คันรถสี่คันนั้นเป็นชื่อแม่เขาสองคันแล้วก็เป็นชื่อเขาสองคันคนที่พาไปจำนำ
ก็คือเป็นตัวเขาเองโดยที่จำนำรถอะหนูอยู่กรุงเทพหนูไม่ได้อยู่กับเขา
แล้วรถสี่คันอะเป็นชื่อแม่เขาสองคันแล้วก็เป็นชื่อเขาสอง

แล้วรถนั่นน่ะเขาเป็นคนไปจำนำเอง

เอาไปจำนำโดยที่ว่าวันที่ไปจำนำเราอยู่กรุงเทพ
เราขออย่างเดียวคือเรื่องยาคืออย่าเสพได้ไหมไม่ว่าจะเสพจะขายจะอะไรคืออย่าได้ไหม
แต่คำว่าขายเขาไม่ได้ขายแต่คือเขามีการเสพมีการผัวพัน
ก็คือคือเราไม่ชอบเราขอตรงนั้น แล้วกูกูได้ไปสั่งแตงสั่งอะไรกับเขาสักคันไหม
นี่ฮะเธอก็เอาหลักฐานให้เราฟังว่า
เนี่ยเคยคุยกับลูกน้องลูกน้องหรือว่า
ญาติเยิดอะไรที่ว่าทำธุรกิจอะไรมันก็เนี่ย
ทีนี้เราก็เลยไปถามคนกลางที่เคยไปไกล่เกลี่ยนะ
เป็นนายกเทศมนตรีตำบลนาศาลอำเภอพระพรมนะครับ

ซึ่งนายกพยงเนี่ยบอกว่า
วันนั้นน่ะนางสาวน้ำเป็นคนขอให้เป็นคนกลางประสานให้
ตอนนั้นนางสาวน้ำเนี่ยตกปากรับคำว่าจะไม่เอาเรื่อง ทั้งสองเหตุที่เผานะฮะ ยอมทีแรก ก็วันเวลาผ่านไป
สามสี่วันเขาก็โทรกลับมาหานายกเอ่ยเลยว่า โอเคแล้วตอนนี้เขาเอารถเข้าไปซ่อมแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยว ห้าหมื่นก็เอาสุดท้ายผมก็ถามว่าแล้วเรื่องที่ปั๊มเรื่องที่
พักเมือง มีต่อไหมเขาบอกเขาไม่ได้แจ้งความ เขาไม่ได้แจ้งความ

ถ้าเกิดให้ผมสรุปก็เท่ากับเอ็มนี่โดนหลอก

เราก็เลยเอ๊ะทางคดีมันตกลงยังไงถามตำรวจดีกว่า
ท่านภูมิกับการสพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกมณ์เทียนเบ้าทองท่านบอกว่า
คือถ้าตามหลักกฎหมายคดีวางเพลิงเผาทรัพย์ไม่สามารถยอมความได้นะครับ ค่ะ
การที่ครอบครัวของในเอ็มผู้ต้องหา
เอาหลักฐานเอกสารการที่ฝั่งผู้เสียหายบอกว่าได้รับเงินห้าหมื่นบาทไปแล้ว
แล้วจะยอมความกันเนี่ยมันทำไม่ได้
ตอนนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งสองข้อหาก็คือพยายามฆ่ากับวางเพลิงเผาทรัพย์
แล้วก็ทำหน้าที่ไปตามขั้นตอนก็คือต้องไปควบคุมตัวผู้ต้องหา

ค่ะมันเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้นะคะ